แต่ว่าเป็นข่าวดีคุณผู้ชมค่ะเพราะล่าสุดพี่ปามีนี่เขาโกอินเตอร์ค่ะ
และได้โพสต์เรื่องราวดีนะคะบอกว่า
ค่ายหนังระดับโลกวอลดิสนี่และพิกซ่าให้เกียรติวาดรูปของเธอ
เป็นตัวละครขวัญเอยขวัญมาจิตวิญญาณสุดน่ารักค่ะ
ซึ่งปามี่เนี่ยเป็นคนไทยคนแรกที่ถูกวาดเป็นแอนิเมชันโดยดิสนี่และพิกซ่า
เพื่อต้อนรับการมาถึงของแอนิเมชั่นฟอร์มยักษ์ส่งท้ายปี
ภาพยนตร์เรื่อง Disney and Pixar ที่หลายคนเห็นตัวอย่างแล้ว
อาจจะคุ้นงานดีไซน์ซึ่งก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ
ซึ่งก็มีแฟนแห่มาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันยกใหญ่เลยนะคะ
ซึ่งมีแอคเคาน์แอคเคาน์หนึ่งเขาคอมเมนต์มาถามพี่มี่ถามว่า

บอกว่าไม่มีค่ะเขาวาดเป็นตัวแทนของแต่ของประเทศแต่ละคน
เออเขาวาดเป็นตัวแทนประเทศละคน

แม้คำตอบพี่มี่จะทำเอาอกหักนิด
เพราะอยากเห็นตัวละครไทยร่วมซีนหนังระดับโลก
แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าการเป็นตัวแทนประเทศไทยเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นที่สุดแล้วสิ่งหนึ่งที่เราเห็นพี่ปามี่มาตลอด
จากคุณภาพของการร้องเพลงคุณภาพของเสียงพี่ปามี่แล้วเนี่ย
ค่ะแล้วก็ชอบความใกล้ชิดกับแฟนคลับในแบบทุกคอมเมนต์เลยนะ